คุณผู้ชมฮะเรามาฟังอาจารย์สุภาพคลี่ขจายวิเคราะห์กันต่อแล้วครับ

โดยเฉพาะเจ้าเชื้อกลายพันธุมิครอนนี้นะฮะ
ติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ยังพาดหัวกันอยู่เลยว่า
ประเทศไทยยังไม่พบเชื้อสายโอไมครอน
แต่ว่าตอนนี้เจอแล้ว ก่อนอื่นจะบอกซะก่อนว่า
จากนี้ไปเนี่ยคำว่าโอไมครอนเนี่ย
เราต้องเรียกให้เป็นสากลแล้วล่ะ

การอนามัยโลกก็จะเปลี่ยนเป็นโอมิครอน
คนที่เป็นฝรั่งจ๋าหน่อยเขาจะออมมิครอน
ทีนี้ของเราที่ใช้ว่าโอไมครอนเนี่ย

ก็ต้องเปลี่ยนตามโทรทัศน์หลายช่องก็ยังเปลี่ยนตาม

เมื่อสักครู่ก็ชัดเจนแล้วว่า
อเมริกันที่เดินทางมาจากสเปน
ทีนี้ชาวอเมริกันเนี่ยที่ในข่าวเนี่ย
ก็คล้ายๆกับว่าเป็น คนไทย แล้ว ก็ที่ลือกันอะไรทั้งหลายเต็มวอร์ดไปหมดอะไรเนี่ยไม่มีนะค
เป็นคนไทยสัญชาติอเมริกัน
คนไทยสัญชาติอเมริกันก็หมายถึงว่า
อาจ จะไป ได้กรี นการ์ดเป็นคน อเมริกัน ก็ไม่มีความจำเป็นต้องตระหนกตกใจอะไรนะครับคิดว่
ตอนนี้เสียงท่านอธิบดีมันเข้ามาในหูผม

ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าทำไมมันจึงปรากฏเอาวันนี้
คุณหมอสุภกิจคนที่แถลงอยู่เนี่ย
ท่านเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์
ท่านแถลงเมื่อสักครู่เนี่ยก็ชัดแล้ว
ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันจะลามไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง
คนที่อยู่ใกล้ชิดกันมากน้อยแค่ไหน

คำถามว่าทำไมถึงตรวจกันช้า
คำตอบจากหมอสุภกิจที่ตอบเมื่อวานนะ
ท่านบอกว่าเนื่องจากว่ามันยังไม่มีน้ำยาตรวจเฉพาะ

โดยจะใช้เทคนิคการตรวจหาตำแหน่งพันธุกรรม
จากน้ำยาที่ตรวจของอันฟ่าและเบต้าแทน

สันนิษฐานว่าติดเชื้อโอมิครอน
เนื่องจากตำแหน่งของรหัสพันธุกรรมบางตัวของอัลฟ่าและเบต้า
มีตรงกับโอมิครอน
จากนั้นจึงจะนำมาสู่กระบวนการ
ด้วยหาพันธุกรรมทั้งตัวชีโมน
ซึ่งต้องใช้เวลาในการตรวจยืนยัน
ทีนี้ท่านก็บอกตั้งแต่เมื่อวานว่า
ถ้าติดสายพันธุ์โอมิครอน
กระทรวงสาธารณสุขจะไม่ปกปิดแน่นอน
ฉะนั้นวันนี้เมื่อตอนสิบเอ็ดโมงกว่า
แถลงแล้วผลออกมาแล้วว่า
ประเทศไทยเจอเข้าไปแล้วหนึ่งราย
ทีนี้เราลองสำรวจสถานการณ์ติดเชื้อโอไมครอนล่าสุดจากทั่วโลก
ข้อมูลที่อยู่ในมือตอนนี้เนี่ย
ประเทศทั่วโลกเจอแล้ว
มากที่สุดก็ในอัฟริกาใต้ สองร้อยกว่าราย
รองลงมาอเมริกาหนึ่งร้อยห้าสิบราย
นอรเวย์ห้าสิบลาย
ทีนี้พอโฟกัสสปอร์ตไลท์ส่องเข้ามาใกล้ใกล้บ้านเรา
ใกล้ใกล้บ้านเราเนี่ยฮ่องกงเจอไปแล้วแปด

แล้วถ้าอย่างนั้นก็ต้องบวกว่าของเราก็หนึ่ง
อธิบดี กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกเมื่อสักครู่ว่า
อย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุ
ที่จริงท่านก็บอกมาเป็นระยะระยะแล้วว่า
เราไม่ควรตื่นตระหนกจนเกินเหตุ
ท่านก็ให้ข้อมูลที่เราไม่ควรจะตื่นตระหนกเกินเหตุคือ ท่านบอกว่า
เอมิครอนเนี่ยมันแพร่กระจายได้ง่ายระบาดได้ง่าย
พบได้อย่างรวดเร็วและกระจายไปในหลายทวีป
แต่ฟังตรงนี้นะครับยังไม่มีหลักฐานว่าอาการที่เกิดจากสายพันธุ์นี้
ที่ระบาดอยู่ก็ไม่ควรจะตกใจจนเกินเหตุ
ไม่ควรจะตกใจจนเกินเหตุค่อยติดตามข่าวไปครับ
ว่าหลังจากเจอเข้าไปหนึ่งแล้วเนี่ย
คนที่เขาไปเกี่ยวข้องสัมผัสใกล้ชิดเนี่ยจะเป็นยังไง
เราต้องมั่นใจในระบบสาธารณสุขของเราว่า
การควบคุมกระบวนการการควบคุมป้องกันเนี่ย
ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าเราต้องไว้วางใจ
ทีนี้มาถึงการระบาดของโควิดในบ้านเรา
ในในแง่มุมดีดีบ้างคือเราเนี่ยเครียด
เรากังวลกับเรื่องของโควิดมามานานแล้ว
พอเปิดประเทศขึ้นมาช่วงที่ผ่านมาเราก็กังวลสารพัดสารพันธุ์
แต่วันนี้อยากฉายภาพให้เห็นว่าเราก็มีข่าวดี
ข่าวที่ทำให้เราคลายเครียดคลายกังวลมากพอสมควร
ผมเห็นโพสต์ของนักวิชาการคนนี้ชื่อดรสัน ศรีอันธรรมรงค์
เป็นอาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของนิด้า
ดรสันโพสต์ในหัวข้อว่าข่าวดีสิบประการหลังประเทศไทยเปิดเมือง
ท่านลองฟังนะ ข่าวดีประการที่หนึ่ง ประสาททรายได้ไปต่อ
หมายถึงประสาททรายที่ภูเก็ต ได้ไปต่อ
ตอนนี้ตัวเลขลดลงเหลือวันละสามสิบคน
ฉะนั้นก่อนสิ้นปีเนี่ยไปเที่ยวได้
ท่านโฟกัสไปที่หัวเมืองเหนือเชียงใหม่ ปลอดภัยแล้ว

โควิดตัวเลขก็ขาลงต่อเนื่อง
มีลุ้นที่จะลงเหลือวันละสามสิบคนก่อนสิ้นปี

ประเทศไทยได้สอบผ่านการเปิดเทอม
เพราะหลังจากโรงเรียนเปิดขึ้นมายังไม่มี
ได้รับผลกระทบว่ามีการติดกันแพร่หลายในโรงเรียนไม่มี
งานใหญ่ที่ผ่านมาคืองานลอยกระทง
สุดท้ายขึ้นมามันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่เกิด super spreader ทำให้มีลุ้นจัดงานปีใหม่ได้
ข้อต่อมากรุงเทพ ยึดคืนมาได้สำเร็จ
ป้อมไข้ยังคงแข็งแกร่ง
แม้ตัวเลขจะไม่ค่อยลง แต่ก็ไม่เป็นขาขึ้นแล้ว
เราทำได้ดีกว่าสิงคโปร์ลอนดอนและปารีส
ข้อหก อัตราคนเสียชีวิตในกอทมลดลง
เดิมเนี่ยเสียชีวิตสองเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วยังสามารถลดลงได้อีกครึ่งหนึ่ง
ข่าวดีข้อที่เจ็ดคือ

ก็มีตัวเลขระบาดเป็นขาลงอย่างต่อเนื่อง
จะปลอดภัยมากกว่านี้ถ้าไปฉีดวัคซีนกันมาก
ข่าวดีข้อที่แปด ชายฝั่งทะเลอันดามัน
ตัวเลขติดเป็นขาลงทุกจังหวัด ข้อดี
ข่าวดีข้อที่เก้า หัวเมืองอีสาน ขอนแก่น
ถึงแม้วัคซีนจะได้รับน้อย
แต่ตัวเลขติดเชื้อก็เป็นขาลง
เราอาจจะเห็นตัวเลขต่อวันต่ำกว่าสามสิบ

และข่าวดีข้อที่สิบ
คนไทยชนะเดนต้าด้วยระดับพลังวัคซีนแค่หกสิบ

เราน่าจะชนะเด็ดขาด
เราน่าจะต่อกรกับโอมิครอนได้ครับ
นี่คือข่าวดีที่ ทำให้เห็นว่า เราคลายกังวลได้
ผมคิดว่าคนสองฝ่ายที่ควรจะได้รับการชูมือก็คือ
ฝ่ายของรัฐเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำงานหนักกันสุดใจขาดดิ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา
กับสองฝ่ายประชาชนอย่างเราเรานี่แหละ
ที่เราให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตนป้องกันตามมาตรการที่ทางการออกมา เพราะว่าถ้าเราไปเปรียบ กับ
ประชากรพลเมืองในหลายประเทศ คนไทยเราดีกว่าเยอะครับ
แง่ของการให้ความร่วมมือนะ คือเราให้ความร่วมมือกับทุกมาตรการที่ออกมา
แม้ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศในยุโรป ที่เขาเจริญกว่าเรา
เศรษฐกิจเขาดีกว่าเราการศึกษาเขาดีกว่าเรา คุณภาพชีวิตเขาดีกว่าเรา
แต่คะแนนให้ความร่วมมือกับรัฐเนี่ยแย่กว่าเรานะครับ
คือเขาให้ใส่หน้ากากก็ไม่ยอมใส่เขาให้ฉีดวัคซีนก็ไม่ยอมฉีด
แล้วก็รวมตัวกันต่อต้านด้วยเพราะคนเหล่านั้นเนี่ย
ประเทศเหล่านั้นเนี่ย เขายึดเอาเสรีภาพสิทธิส่วนบุคคลของตัวเองเป็นใหญ่
เขาบอกเขามีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลที่จะไม่สวมหน้ากาก
ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเขามีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลที่จะไม่ฉีดวัคซีนต่อต้านวัคซีนอ้าวก็
ก็ต่อต้านเขามีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลที่จะไม่เว้นระยะห่างในการพบป่าชุมนุมในการไปนั่งร้านที่ไหนที่ไหน
ก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล แล้วมันก็ติดเชื้อกันระเบิดระเบ้อ ในระลอกใหม่เวลานี้ก็ยังหนักอยู่
อันนี้ผมนึกบอกว่าเออถ้าเปรียบเทียบเนี่ยคนไทยเราเนี่ยให้ความร่วมมือกับราชการดีมาก
ฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้มีทั้งข่าวร้ายและข่าวดี ข่าวร้ายคือเราพบเชื้อโอมิครอนในบ้านเราแล้ว
และแน่นอนว่าคงจะต้องต้องทำใจว่าจะต้องมีระบาดตามมาแต่ข่าวดีคือมันไม่ได้รุนแรงมาก
อย่างที่หมอยงบอกมันติดได้ง่ายแต่ว่าติดแล้วก็ไม่ได้รุนแรงมากวัคซีนยังเอาอยู่อยู่
ยังไม่ทำให้เจ็บหนักวัคซีนยังไม่ทำให้ถึงตาย
ฉะนั้นก็ควรจะหาช่องทางไปฉีดวัคซีนกันให้มาก
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
อีกสักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ได้มีการแถลงออกมาก่อนหน้านั้นนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตัวอย่างที่ส่งมาตรวจ
รับมาจากโรงพยาบาลที่รับตรวจเชื้อเมื่อวันศุกร์ตอนบ่าย
แล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์โอมิครอน
ตอนนี้มีการจะวิเคราะห์เพิ่มเติมในตัวอย่างที่เก็บมาครั้งที่สอง
ซึ่งเก็บเมื่อวันที่สามธันวาคมนะครับ

เพื่อที่จะออกมายืนยันให้ชัดเจนกันอีกครั้ง
แต่ว่าจากปากของทั้งอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

ก็ถือว่าเป็นเคสยืนยันรายแรกของไทย

ว่าคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เดินทางมาจากแอฟริกานะฮะสัญชาติแอฟริกันนะครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุมิครอนเหมือนกัน
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูลเนี่ย
ปรากฏว่ามีการตรวจหาเชื้ออย่างชัดเจนแล้วนะ
ว่าเป็นการแค่ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเท่านั้น
เท่ากับบ้านเรามีโอมิครอนแค่คนเดียว
คือชายไทยวัย สามสิบห้า ปีสัญชาติอเมริกัน

เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นของวันนี้เลยนะคะ